สวัสดีครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรากำลังรุ้นกับตัวเลขคนติดเชื้อเพิ่มรายวัน
กำลังลุ้นว่าที่ติดเชื้อเพิ่มเนี่ย
เข้าโรงพยาบาลไปหายออกมาเท่าไหร่
ส่วนใหญ่ก็หายมากกว่าที่ต้องรักษาตัว
เรากำลังลุ้นเรื่องตัวเลขว่าคนเสียชีวิตเท่าไหร่ ตั้งแต่ต้นปีมา มาจนถึงวันนี้
ตัวเลขเนี่ยนิ่งกับหกสิบมาตั้งนานแล้ว
เพิ่งสองวันเนี่ยโผล่มาหนึ่งลาย

แต่ถ้าเราบอกว่า ตัวเลขหกสิบคนที่เสียชีวิตไปเนี่ย
เท่ากับตัวเลขคนที่ตายบนท้องถนนเพราะอุบัติเหตุวันเดียวเท่านั้น
วันเดียวเนี่ยมีคนตายบนอุบัติเหตุบนท้องถนน
หกสิบศพก็มีมาแล้ว
ห้าสิบก็มีสี่สิบก็มีมากกว่าหกสิบก็มี
แต่ว่าคนฟังแล้วเฉย ไม่ตื่นเต้น
เพราะว่านั่นมันเป็นอุบัติเหตุ
มันไม่ไม่ต้องกลัวเหมือนโรคระบาด

ว่าขณะที่เรากำลัง ลุ้นเรื่อง คนติดเชื้อ คนโคม่าคนตาย
ถ้ามีคนมาบอกว่าอีกห้าหกวันจากนี้

ไม่ให้คนตายสามร้อยกว่าคน
แง่ ตายกันต่อหน้าต่อตา
ตายนี่เห็นเห็นสามร้อยกว่าคนอย่างต่ำ

ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องเอามาเขย่ากันหน่อย
และเวลาเทศกาลแบบนี้
ผมก็ต้องคุยกับคนนี้ทุกปี

ฟังแล้วฟังเล่าก็จะต้องคุย
ผมจะคุยกับคุณหมอแท้จริงสิริพานิช

สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ครับ

คงเบื่อหน้าเพราะปีนี้เราไม่เห็นหน้ากันครับคุณสุภาพ
เราคุยกันทางเสียงครับ มี
มีอะไรใหม่ไหมปีนี้
มาตรการที่ได้ไปประชุมร่วมกับ
รัฐบาลประชุมร่วมกับปภประชุมร่วมกับมหาดไทยเนี่ย
คุณหมอเห็นอะไรใหม่ไหมมาตรการปีนี้

ไม่มีแล้วผลที่มันไม่มีอะไรใหม่มันก็ส่งผลให้ว่าปีนี้กับปีที่แล้วก็คงไม่ต่างกัน
ถามว่าเอ๊ะผมพูดอย่างนี้ได้ยังไง
คุณสุภาพวันแรกของเจ็ดวันอันตรายปีที่แล้ว
ถ้าเรากลับไปดูย้อนของปีที่แล้วนะครับตายสี่สิบสามคนนะครับ

วันแรกของเจ็ดวันอันตรายออกมาแล้วครับ
เมื่อกี้เพิ่งแถลงเมื่อสักครู่เนี่ยที่ศูนย์ปพสี่สิบสามครับ

ปีกลายเจ็ดทั้งเจ็ดวันเนี่ยเท่าไหร่ยอดรวมปีกลาย

ร้อยเจ็ดสิบสามครับ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ใช่ครับของปีกลายเจ็ดวันนะครับสาม นี่ อ๋อ ปีกลาย
ปีกลายลดลงมาหน่อยเพราะคนเดินทางน้อยถูกไหม
ถูกต้องครับส่วนหนึ่งถูกต้องครับ ครับ

แต่ว่าปีนี้เนี่ยบรรยากาศที่ ก่อนจะถึงเจ็ดวันอันตรายเนี่ยมันผิดกับปีก่อน
ปีก่อนก่อนจะเห็นหน่วยราชการต่างไปตั้งซุ้มไปตั้งเต็นต์
กรมการขนส่งทางบกส่งคนไปคอยตรวจรถให้ฟรี
หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ไปตั้งเรียงรายอยู่กลางถนนสารพัดสารพัน
ปีนี้ไม่เห็น ทำไมไม่เห็น
ครับแต่น้อยน้อยกว่าปีที่แล้ว มีครับไม่ใช่ไม่มีแต่น้อยกว่ากันเยอะเลย

ถูกต้องเพราะปีนี้เราทุ่มกำลังไปที่โควิดแล้ว การเดินทางลดลงชัดเจนครับคุณสุภาพ แต่ อืมอืม อืม
แต่อย่าลืมนะครับว่าวันแรกของเจ็ดวันอันตรายตายเท่ากันนะฮะ
ถึงจะลดลงก็ตายเท่ากัน
การเดินทางลดลงแต่อย่างนี้ครับ
ถ้าเราจะให้การตายลดลงมันทำได้ครับ กลับไปดูตอนสงกรานต์ว่าเราทำยังไงคุณสุภาพ ฮะ

เรารู้ถ้ากลับไปดูตอนเจ็ดวันสงการเราเกิดอะไรขึ้นครับประเทศไทย
ทั้งประเทศคุณสุภาพล็อกดาวน์ทั้งประเทศ ไม่มีขายแอลกอฮอล์

ผับผับบาร์ปิดหมดนะฮะช่วงช่วงช่วงเมษาของปีที่แล้ว
ไม่ใช่ปีที่แล้ว ไอ้สงกรานต์ สงกรานต์ คนตายเท่าไหร่ เมษา สงสงกรานต์ที่แล้วคนตายเท่าไหร่

เมษาปีนี้
แต่ถ้าเมษาปีที่แล้วนะครับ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

ปีนี้เห็นไหมฮะลดลงไปตั้งคนเดินทางลดลดไปดูบขสลดไปเยอะเลย
ก็ยังตายสี่สิบสามวันแรกเท่ากัน

แต่ว่ามาตรการที่จะลดคนตายจากอุบัติเหตุเนี่ย

มันต้องมีมาตรการเสริมเช่นมีการล็อกดาวน์มีการไม่ขายสุรา
ผับปิดบาร์เห็นไหม นี่ไงที่ต่างกันแล้วเราเห็นได้ชัดเลยว่า เจ็ดวันของปีใหม่เนี่ยมีการล็อกดาวน์ไหมครับประเทศไทยไม่มีใช่ไหมคุณสุภาพ อะ มีกา อืม ฮะ ไม่มีไม่มี ไม่มี

เขาคงเกรงใจผู้ประกอบการอยู่เพราะว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยยับเยินไปเยอะ
พอใกล้ถึงปีใหม่ก็คิดว่าเขาพอจะหายใจหายคอได้ทำรายได้เพิ่มขึ้นมาหน่อยก็ก็ ก็คงอย่าเพิ่งเลย

ก็ต้องเลือกแล้วครับตรงนี้เห็นไหมคุณสุภาพเรามีเรามีทางเลือกที่จะเลือกได้
ถ้าท่านเลือกที่จะไปทางนี้ท่านก็ต้องยอมให้มีคนตายบนท้องถนน
นี้ อันนี้ชัดเจนนะอันนี้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะครับ ว่าเราจะทำยังไงคุณสุภาพ

เรารู้แต่เราเลือกที่จะทำอย่างนั้นไหมเช่นเรารู้ว่าโควิดเราจะต้องทำอย่างไรแล้วเราเลือกนะครับทั้งสังคมใส่หน้ากากถูกไหม

อยู่ห่างๆคาถาสามข้อนี้ผมผมเชื่อว่าประเทศไทยเอาโควิดอยู่นะ

แต่ประเทศอื่นเขาเอาอุบัติเหตุบนท้องถนนอยู่ แต่กลับมาประเทศไทยเฮ้ยถ้าถามผมบอกคุณสุภาพถาม
หมอแล้วคาถาสักสามข้อบนท้องถนนมีอะไรบ้าง

หนึ่งนะครับเมาไม่ขับครับ

สองอย่าขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะซ้อนหรือขับเองใส่หมวกกันน็อกทุกครั้ง

ถ้าเราทำคาถาสามข้อนี้ได้นะครับ

เลยไง ก็นี่ไงคุณสุภาพถ้าวันนี้เนี่ย

ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม คุณสุภาพจะเอาโควิด

ไม่ได้เป็นกฎหมายนะแต่คนให้ความร่วมมือ

เป็นกฎหมายแต่คนไม่สวม

ก็ต้องมาอะไรฮะวิเคราะห์ว่า
หรือหรือต้องเลิกกฎหมายหมวกกันน็อก

ที่จริงความสูญเสียคนตาย

แต่ว่าลืมนึกไปว่าคนที่ไม่ตาย
แล้วพิการ แล้ว ปล่อยให้ คนในบ้านดูแลเป็นภาระไปนอนอยู่ในเตียง โรงพยาบาลจนเตียงเต็มไปหมด พิการ อ่า
เป็นภาระของการรักษาเป็นภาระของการซื้อยาเป็นภาระของหมอ
อันนี้สิ อันนี้ผมว่าโทษนะ ตายตายไปซะเลยยังดีกว่า
แต่คนไทยคิดอีกแบบหนึ่งนะคุณสุภาพเวลาผมเอาเรื่องนี้ไปพูด
เขาบอกว่าอ๋อก็มันเป็นเรื่องของเขาเขาโชคไม่ดี
ไม่เกี่ยวกับผมเขาพิการไปผมไม่พิการนี่ใช่ไหมแต่โควิดไม่ใช่ฮะ
คุณไม่ใส่หน้ากากคุณไม่ล้างมือเป็นเรื่องของผม
ผมเดี๋ยวร้อนเรามีความรู้สึกที่ต่างกันโดยซึ่งเชิงในสองเรื่องนี้ครับคุณสุภาพ
มีความรู้สึกที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงในสองเรื่องนี้ครับคุณสุภาพ เรามีความรู้สึกว่าโควิดเป็นเรื่องที่เราต้องทำและทุกคนต้องร่วมมือกัน
ปีนี้เนี่ย เช่นกันครับทุกคนก็ต้องร่วมมือกันครับ
ผมกำลังลุ้นอะไรอยู่หน่อยวันก่อนคุยกับรัฐมนตรีนิพนธ์บุญญามณี
เขาเขาบอกว่าเขาจะไปลนรงค์ให้ท้องถิ่น ไปดูถนน
ไอ้ถนนในท้องถิ่นถนนสายรองเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่มีตีเส้น
มันไม่มีไฟมันไม่มีอะไรทั้งนั้นส่วนใหญ่ก็ชนกัน
ปีนี้เขาจะไปกวดขันตรงนั้นถนนสายรองที่มอเตอร์ไซค์ไปตายตายกันเนี่ยเขา
ตรงไหนที่เป็นป่าลกเขาจะทำให้มันโปร่งขึ้น
มาทางโน้นเห็นทางนี้เห็นอะไรทำนองนี้กำลังลุ้นอยู่

สุภาพก็วันแรกก็ตายสี่สิบสามเท่ากันนะ ไม่ต้องลุ้นแล้ว
ไม่ต้องลุ้นแล้วครับ เพราะมันพิสูจน์ตั้งแต่วันแรกแล้วไง ใช่ไหม ก็ ก็ เออ เออ ฮะ
ถ้าสมมุติว่ามันไปทำได้อย่างนั้นจริงใช่ไหมครับเช่นไปฉีดสีตีเส้นไปตัดต้น
คุณหมอเนี่ยก็เป็นมีส่วนทำให้รัฐบาลเคยชินกับตัวเลข
ตื่นเช้าขึ้นมาคุณหมอก็ส่งไลน์ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
วันที่เท่านั้นเท่านี้ตายเท่านั้น บาดเจ็บเท่านั้น
มันก็ชินสิเพราะว่ามีตัวเลข สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบทุกวัน
พอมาถึงวันเจ็ดวันอันตรายเขาบอกเอ้าก็ตายเท่ากันกับไม่เจ็ดวันอันตรายแล้ว
มันก็ดีแล้วนี่อย่างนั้นหรือเปล่า อย่างนั้น ไม่ถูกครับ
เพราะว่าผมไม่ได้บอกว่าเจ็ดวันไปถ้าคุณสุภาพสังเกตตั้งแต่ต้นนะครับผม
เขียนว่าสามร้อยหกสิบห้าวันอันตรายครับ เออเอออันตรายทุกปี
อันตรายทุกวันเออ คุณสุภาพโควิดไม่ได้บอกทุกวันเหรอครับ
โควิดก็บอกทุกวันครับแล้วทำไมไม่ชินนะ
ไม่ได้ต่างกันนะครับมันไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ว่า
ความสำคัญของสังคมที่ให้กับเรื่องนี้ เรื่องของอุบัติเหตุ
กับเรื่องของโควิดต่างกันโดยสิ้นเชิงครับฮะเราเรากลัวอ่า
โควิดเนี่ยต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะกลัวหัวหด กลัวหัวหด
มันมาแน่ตายแน่คุณสุภาพถ้าเราไม่ทำหนึ่งสองสามนะ
เราเสร็จแน่เพราะฉะนั้นแล้วเป็นเรื่องของทุกคนนะครับ
คุณสุภาพไม่ใช่เรื่องของเราคนเดียวเราเห็นคนไม่ใส่หน้ากาก
เดินอยู่ในศูนย์การค้าเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาเขาเดินไม่ได้หรอกครับ
เออ แต่เราเห็นคนไม่ใส่หมวกบนท้องถนนเราบอกเรื่องของเขา อ่า
ตำรวจก็เฉยเฉย ก็เฉยเฉยเห็นไหมเราเราให้ความสำคัญของเรื่องอุบัติเหตุ
กับเรื่องโควิดเนี่ยว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของประเทศ
แต่โควิดเป็นเรื่องของเราถ้าไม่ทำคุณไม่ทำฉันแย่แน่ ครับ
เอาล่ะคุณหมอเราเราได้แต่ได้แต่ส่งสัญญาณเตือนอย่าง น้อยเนี่ยใช่ครับ
เราทำ หน้าที่ของเราครับ ส่งสัญญาณ ครับผมคิดอ้าวทำหน้าที่ ของเราคุณหมอก็ทำหน้าที่มาหลายสิบปีแล้ว
ขอบพระคุณคุณหมอครับ ขอบคุณนะฮะครับเช่นกันครับ ขอบพระคุณครับ
คุณหมอแท้จริงศิริพานิช มูลนิธิเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับครับ
อะนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ